มีเรื่องของนายเปรมชัยและพวกนะคะที่ยังคงติดตามกันอยู่

แม้ว่าตำรวจจะมองว่าเป็นเพียงการคาดเดา

ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พูดถึงกรณีนายเปรมชัยและพวกรวมสี่คนได้เข้า
ให้ปากคำที่เราเล่าให้ฟังกันไปเมื่อวานนี้นะคะ ภาพนี้อีกแล้วเหรอ ไม่มีการไหว้กันแล้วนะ ไม่มีค่ะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะครับ
คือการเข้าให้ปากคำของนายเปรมชัยก็ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ในการที่เข้าไปในเขตทุ่งใหญ่นะเรสวน
บอกว่าเรื่องนี้เป็นการทำงานของตำรวจไม่อยากออกความเห็นให้ตำรวจทำงานไปตามขั้นตอน
พยานหลักฐานที่มีชัดเจนมากผู้ต้องหาไม่น่าจะพ้นผิดไปได้
นายชัยวัดก็ให้ความเชื่อมั่นแบบนี้นะคะ
และที่ผ่านมาทางชุดพญาเสือก็ได้หาหลักฐานต่างทั้งการลงพื้นที่
และจำลองเหตุการณ์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ถือว่าครบถ้วน
แม้ว่าจุดยิงเสือดำจะถูกปฏิเสธเพราะว่าขัดต่อหลักนิติวิทยาศาสตร์
ทางชุดพญาเสือก็ไม่ท้อจะเดินหน้าทำงานต่อไปเพื่อที่จะหาหัวกระสุนและปลอกกระสุน
โดยใช้เครื่องตรวจหาโลหะที่เจ้าหน้าที่มอบไว้ให้นะคะ
ตลอดสองวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อุทยานก็ผลัดเวรกันในการใช้เครื่องตรวจหาโลหะ
เดินปูพรมค้นหาหัวกระสุนในรัศมีรอบจุดยิงเสือดำเดิมที่เคยทำจำลองเหตุการณ์เอาไว้
แต่ก็ยังไม่พบอะไรเพิ่มเติม
มีการเปิดเผยข้อมูลใหม่นะคะในกรณีที่นายเปรมชัยล่าสัตว์ป่าแพร่สะพัดในโลกโซเชียล
แม้ว่าผลเนื้อสัตว์เปลี่ยนจากความเข้าใจตอนแรกคือจากเก้งเป็นหมูป่า
หรือจากไก่ฟ้าหลังเทาเป็นไก่ฟ้าหลังขาว
แต่ไม่ทำให้ข้อหาหรือความผิดเปลี่ยนไป
เพราะทั้งหมดถูกล่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเหมือนเดิมอยู่ดี
ผู้ที่เคยพ่นบล็อกสกรีนรูปนาฬิกากับรูปพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีตามสะพานลอยเนี่ยนะคะ อันนั้น
ตอนนั้นโดนจับที่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์
คราวนี้เนี่ยก็มีภาพนี้แหละค่ะออกมา
ตำรวจก็จับได้นะคะว่าโพสต์ภาพวาดกราฟิตี้รูปเสือดำ
แล้วก็มีปุ่มปิดเสียงบริเวณกำแพงปั๊มน้ำมันร้างภายในซอยสุขุมวิทห้าสิบ

ชื่อแป้งที่วาดไปนั้นก็ต้องการปลุกกระแสสังคมในการอนุรักษ์สัตว์ป่า
เพื่อบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในสังคมช่วงนั้นนะคะ
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เมืองไทยยังถูกปิดกั้นอยู่
ุ่มกดปิดเสียงก็หมายถึงเรื่องเสือดำ
ห้ามไม่ให้บ่นห้ามไม่ให้มวลชนสงสัย
อันนี้ก็เหมือนเป็นงานเสียดสีสังคมนะคะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือได้วาดกราฟิตี้รูปนาฬิกา

ซึ่งเธอก็บอกว่าการที่วาดรูปเสือดำในครั้งนี้ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย
ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นอีกทางหนึ่ง
แต่ว่าช่วงเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ
ในเฟซบุ๊กเดียวกันก็โพสต์ภาพและข้อความอีกครั้งว่า
สำหรับคนที่จะมาถ่ายรูปกับกราฟิตี้เสือดำเสียใจด้วยนะ
เพราะมีเจ้าหน้าที่มาลบไปเรียบร้อย
แถมยังมีคนมาแบบจอดรถเฝ้าแบบ รอแบบประจำอยู่เลย รถคันนี้
กำแพงที่ทำก็ไม่ใช่กำแพงสาธารณะ

รอใครหรือครับกลับบ้านไปเถอะครับ
ไม่อยากเดินไปถ่ายรูปมาประจานนะครับ
อันนี้นี่คือเขาโพสต์ตอนประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะคะ

คือเป็นการลงรูปที่เขามีการพ่นสีเอาไว้เนี่ย
แล้วก็บอกใครอยากเอารูปไปทำอะไรก็ได้เลย

เป็นการโพสต์กำแพงที่มีการลบเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็บอกว่างงโว้ยเนี่ยลบทำไม
แล้วก็บอกว่าทุ่งใหญ่ยังไม่ใหญ่เท่า

เครือข่ายอนุรักษ์สัตว์ป่านัดหมายจัดกิจกรรม

โดยจะแจกหน้ากากเสือดำให้กับผู้ที่มาร่วมงานหนึ่งร้อยคนนะคะ
ที่บริเวณหน้าหอศิลป์กรุงเทพมหานคร
และกิจกรรมของศูนย์วรรณศาสตร์ชุมชนเพื่อคนกับป่า
ก็จะจัดเสวนาการอนุรักษ์ป่าไม้ในเมืองไทย

เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป